ดูเรื่องนี้ก็หน่อยโถความใจร้อนไม่รู้อะไรนะคะ
คือเล่าแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าจริงเหรอแค่นี้จริงเหรอ
เดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดรถตู้คันหนึ่งไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ไปที่หมู่บ้านเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนกับเขาก็เข้าไปจอดรถผ่านหน้าป้อมรปภไป
พอจอดเสร็จปุ๊บมีมอเตอร์ไซค์ขี่จะมาส่งเป็นวินมอไซค์มาส่งลูกค้า
ปรากฏมีการบีบแต่บีบแต่เตือนกันนิดนึงให้หลบเพราะขวางทางเข้า
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมหลังจากนั้นออกไปด้านนอกที่นอกถนนมีการยิงกันด้วยค่ะลองดูก่อน
คุณผู้ชมคะเอาอย่างนี้ทีมงานเอาที่ภาพตรงนี้นะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนไปแล้วแหละเหมือนตามที่ขวัญเล่าเลย
จุดเริ่มต้นมันแค่นี้จริงหรือคุณผู้ชมจะต้องถามคำนี้
รถตู้คันนี้เข้ามาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเข้ามาเสร็จคือเดาว่าเขาคงจะไปถามทางหรืออะไรสักอย่าง
ขับเข้ามาค่ะมาจอดตรงนี้เสร็จแล้วเขาลงจากรถคนขับรถตู้นะคะ
แล้วเดินไปคุยกับรอปภอยู่ที่ป้อมยืนคุยอยู่แบบนี้อยู่แป๊บหนึ่ง
หลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ค่ะเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วมีผู้โดยสารซ้อนหลังมาด้วยเขาก็ขี่เข้ามาแล้วค่ะมาละอ่า
มาตามนี้ก็เหมือนกับว่าตัวคนขับรถตู้ยืนขวางอยู่เนอะ
แล้วก็เข้าไม่ได้มีการบีบแต่ขอทางกันไปว่าจะเข้า
มันดูเหมือนไม่มีอะไรนะเหมือนมันจะจบและอีท่าไหน
ออกไปยิงกันจริงที่นอกถนนเนี่ยหลังจากนี้นะคะเข้าไปแล้วใช่ไหม
มอไซค์ก็เข้าไปส่งผู้โดยสารคุณผู้ชมคะกลับไปทีมงานมากล้องอีกจุดค่ะ
รถตู้จอดอยู่ริมถนนด้านนอกนะคะตำรวจเข้ามาเตือนเพราะอะไร
มันกีดขวางการจราจรคนขับรถตู้ไปเจอกับวินมอเตอร์ไซคันนี้แหละ
มอเตอร์ไซคันนี้มาแล้วแล้วเหมือนลักษณะจอดแล้วตะโกนด่ากัน
ครับ จังหวะนี้แหละค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้น เสียงปืนปัง ปัง
ล้มแล้วนะคะล้มแล้วค่ะล้มแล้วเขาโดนแล้วค่ะโดนยิงไปเรียบร้อยแล้ว
คนขับรถตู้ชักปืนยิงใส่คนขี่มอเตอร์ไซค์เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนบางพลีหนำแดงนะคะ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเย็นเมื่อวานนี้ ตำรวจสภบางแก้วไปตรวจสอบ
ก็ไปพบกับรถมอเตอร์ไซค์สีดำคันนั้นนะคะล้มคว่ำอยู่แล้วคุณรู้ไหมว่ามีร่องรอยรูกระสุนถึงสี่รูด้วยกัน
คนขี่ล่ะชื่ออะไรชื่อนายภูมิสิทธิ์ค่ะเรืองปรัชญาชาญอายุห้าสิบสองปี
เจ้าตัวเนี่ยเจ็บที่ฝ่ามือค่ะเพราะว่าถูกยิงฝ่ามือซ้ายทะลุหนึ่งนัด
และมีข้อเท้าขวาอีกหนึ่งนัดกระสุนฝั่งในด้วยนะคะ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางพลีนี่คือร่องรอยนะคะอะสอบถามค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกับคนขับรถตู้แล้วรถตู้คันนั้นนะคะ
คุณคิงคุณผู้ชมไม่ใช่รถตู้ปกติทั่วไปเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนด้วย
สาเหตุว่าจากอะไรล่ะอะเขาเล่าแบบนี้เขาบอกไม่พอใจหรือเปล่า
ที่มีการกีดขวางกันตรงทางเข้าออกหมู่บ้านตรงนั้นตอนแรกมีปากเสียงกันไปทีนึงแล้ว
สุดท้ายมันบานปลายออกมาถึงขั้นที่มาริมถนนใหญ่แล้วมายิงกันแบบนี้
ทีมข่าวของเราต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนค่ะเดินทางไปที่สภ.บางแก้ว
ติดตามความคืบหน้าในคดีการยิงแบบนี้อุกอาจมากนะคุณคิง
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุมามอบตัวแล้วนะ มาตั้งแต่ตีสามเมื่อคืน อ๋อครับ
ผู้ก่อเหตุอายุหกสิบสี่ปีมาฟังความทางฝั่งพี่เขาบ้างเขาเล่าแบบนี้
บอกขับรถมาส่งนักเรียนได้วันเดียวเท่านั้นตัวเองยังไม่รู้ทาง
เข้าไปส่งนักเรียนในหมู่บ้านก็เลยจอดรถถามรอปภ.
แต่จังหวะไปขวางทางวินมอเตอร์ไซค์พอดีก็เลยมีปากเสียงก็ตามที่ขวัญเล่าเลย
พอออกจากหมู่บ้านมาเจอกันเขาบอกว่าตอนออกมาด้านนอกหมู่บ้าน
มีปากเสียงกันแล้วคนขี่วินเอาเหล็กสไลด์มาฟาดเขาจนบาดเจ็บ
แล้วตีรถเขาด้วยนี่ตามคำกล่าวอ้างเขานะคะ
เขาก็เลยขับรถเขาบอกเขาจะขับรถไปแจ้งความ
แต่วินมอเตอร์ไซค์ขี่รถไล่ตามดักไว้เลยโมโห
เอาปืนลูกโม่ยิงไปเลยปังปังปังสามนัดฟังเลยค่ะ
ทำผมทำไมเนี่ย เด็กมีอยู่ในรถผมบอกเขาอย่างนี้นะ
เขาไม่พูดอะไรเลยเก๋าหัวเก๋าหัวตีอยู่เนี่ยนะ

ที่ฉันเห็นคุณผู้ชมนะเหมือนทักมาถามอยากรู้ว่ามีเด็กนักเรียนอยู่ในรถหรือเปล่า

ทีนี้ทางญาติแล้วก็น้องชายของคนก่อเหตุนะคะเดินทางมาที่โรงพักค่ะ
โอ้ยก็เนี่ยก็มีการร้องห่มร้องไห้กอดกันเลยอะ
บอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนั้นพี่ชายเขานั่นแหละนี่น้องชายนะบอก
พี่ชายผมอาจจะตายก็ได้ฝากขอความเป็นธรรม
เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องจวนตัวน้องบอกแบบนี้
ทางด้านภูมิกับสภบางแก้วบอกนะคะตำรวจแจ้งสองข้อหาละค่ะ
พยายามฆ่าข้อหาหนักนะ แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนปล่อยตัวไปผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลแล้ว
มันอาจจะต้องใจเย็นกันกว่านี้หน่อยเนาะ นะคะ น่า กลัวมาก ครับ อาวุธปืนนี่พอมี อยู่ติดตัวอยู่ใกล้มือนี่ก็อันตรายนะฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอการตรวจสอบและฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมครับ